ผมไม่ได้ย้อนยุคมาในยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ของอเมริกานะครับ
เมื่อมาเห็นรถในลักษณะนี้แต่นี่คือรถเก่าที่ยังใช้วิ่งกันอยู่จริงๆ
ที่กรุงฮาวาน่าประเทศคิวบาคาดว่าจะมีรถแบบนี้นะครับ
ยังคงวิ่งอยู่บนถนนที่กรุงฮาวาน่าถึง แปดพัน คันนะครับ
แต่ว่าหลังจากที่สหรัฐคว่ำบาตรคิวบาก็ทำให้คิวบาไม่สามารถที่จะนำเข้ารถใหม่ได้
ก็ต้องรักษารถเก่าๆพวกนี้เอาไว้นะครับ
แต่ว่าความท้าทายที่เกิดขึ้นคือไม่สามารถที่จะนำเข้าอะไหล่ใหม่เข้ามาได้
ก็เป็นความท้าทายของเจ้าของรถนะครับที่พยายามที่จะต้องปรับปรุง
แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีที่จะรักษารถเหล่านี้เอาไว้
และในปัจจุบันนี้นะครับรถเหล่านี้ไม่เป็นเพียงแค่ยานพาหนะ
ที่จะใช้เดินทางบนท้องถนนเท่านั้น
แต่ว่าตอนนี้มันได้กลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างหนึ่งด้วยครับ
รถที่วิ่งอยู่บนถนนในกรุงฮาวาน่า

บรรยากาศในยุค ห้าสิบ ของอเมริกา
ชาวคิวบาเรียกพวกมันว่าอัลเมนโดรเนส
แต่การบำรุงรักษาพวกมันไม่ใช่เรื่องง่าย

แต่ตอนนี้มาเป็นของเฟอร์นันโดเรนาคนขับแท็กซี่
เฟอร์นันโดบอกว่าการหาอะไหล่รถรุ่นนี้ยาก

ทำให้ได้เครื่องยนต์และอะไหล่ที่คล้ายกันมาซ่อมได้
ตอนนี้มีรถไม่กี่คันที่วิ่งด้วยอะไรหรือส่วนประกอบดั้งเดิม
ส่วนมากมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์แบบใหม่
แม้ป้ายยี่ห้อรถจะเป็นฟอร์ด เชฟโรเลต คาดิแลกหรือว่าไครสเลอร์
แต่ใต้ฝากระโปรงเป็นเครื่องยนต์จากรัสเซีย
หรือไม่ก็สาธารณรัฐเช็ค
ราอูล ราเวโลเป็นเจ้าของอู่ในกรุงฮาวาน่า
ราอูบอกว่าเขาใช้อะไหล่จากที่อื่นในการแก้ปัญหา
ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ ปีหลังก็จะใช้ของที่รับอนุญาตจากทางการ
ไอซีโดโรมูดาร่าช่างเครื่องต้องใช้หนังสือรถยนต์
พิมพ์ฉลองครบ ร้อย ปีรถยนต์ในสหรัฐ
มันไม่ใช่คู่มือช่าง แต่เป็นเหมือนกับหนังสือตั้งโต๊ะ
แต่การที่ไม่สามารถหาอะไหล่แท้ได้
การได้เห็นรูปก็สามารถที่จะช่วยได้แล้ว
ไอซิโดโรบอกว่านี่คือหนังสือ

เขาใช้หนังสือนี้เพื่อหาข้อมูลรายละเอียด
ประวัติและยี่ห้อของรถเปิดประทุน
แต่เมื่อขาดอะไรจริงช่างเครื่องอย่างไอซีโดโร

เพื่อหาว่าจะเอาอะไรมาแทนได้บ้าง
อย่างกระมังล้างชามที่เขาเตรียมมาดัดแปลงเป็นพวงมาลัย
ไอซิโดโรบอกว่าการซ่อมรถคันนี้ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างกระมัง

นักท่องเที่ยวที่มากรุงฮาวาน่าต่างตื่นตะลึงกับแถวของรถเก่าที่จอดอย่างยาวเหยียด
และอดไม่ได้ที่จะลองขึ้นนั่ง
นักท่องเที่ยวแคนาดาคนนี้บอกว่ามันเป็นรถที่เยี่ยม
เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้นั่งรถแบบนี้
ได้เที่ยวแบบนั่งรถไปเดินไป
มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมาก
ค่าโดยสารจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมง
และความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างคิวบาร์กับสหรัฐ
ก็ได้สร้างความหวังว่าจะมีอะไหล่รถใหม่เข้ามา
เพื่อช่วยรักษารถเก่าเหล่านี้เอาไว้
ถึงแม้ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคิวบาร์และสหรัฐจะตึงเครียด
แต่คิวบาร์ก็ได้กลายเป็นผู้อนุรักษ์รถเก่าของอเมริกาที่สำคัญเอาไว้